คราวนี้ยังอยู่กันที่เรื่องของน้องหมาอีกเหมือนกัน

หัวมันติดอยู่ในขวดโหลที่ใส่ขนมคุณ

คนที่เขาเห็นเขาก็แจ้งให้ตำรวจมาช่วยหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องบุกป่าฝ่าไร่อ้อยไปเลยค่ะ
ไปช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้คุณผู้ชม

เป็นจังหวะนาทีที่สายตรวจ
ตำบลเบิกไพรแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสร

ต้องไล่ต้อนเจ้าสุนัขเพศผู้สีดำเนี่ย
แล้วหัวของมันนะคะมีขวดโหลพลาสติกติดอยู่แบบนี้

อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ที่ตำบลเบิกไพร
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เจ้าหน้าที่ค่ะก็ตามไปเลย
ฝ่าไร่อ้อยเข้าไปจะไปช่วยเอาขวดโหลออก
แต่ว่าเจ้าหมาเนี่ยมันก็หวาดกลัวไง
มันก็หลบอยู่ในป่าอ้อยนั่นน่ะเป็นชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชม
แล้วสุดท้ายน้องหมามันคงไม่ไหวแล้วก็วิ่งออกมาเหมือนกัน
พอวิ่งออกมาจากป่าอ้อยปั๊บก็ไปวิ่งจู๊ดเข้าไปใต้ท้องรถเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปจับตัวไว้แล้วก็พยายามเนี่ยโอ้โห ดึงขวดโหลออกมาจากหัวได้
แล้วก็ปล่อยน้องหมาไปนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะได้รับบาดเจ็บ
คือเข้าไปในป่าอ้อยก็โดนพวกแบบว่าต้นอ้อยใบอ้อยมันบาด
แล้วเล็บของน้องหมาก็ขวนเพราะด้วยความที่มันตกใจไง
ทีนี้จากการสอบถามนางทิพย์นกทองที่เป็นเจ้าของหมาเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเลี้ยงเอาไว้หลายตัวเลยเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าดำ
อายุประมาณสามปีแล้วเมื่อสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะก็สังเกตว่า
ทำไมหัวเจ้าดำเนี่ยมันมีขวดเป็นขวดโหลติดอยู่
ก็คิดว่าเจ้าดำน่าจะมุดหัวเข้าไปในขวดโหลไปกินขนม
แต่ทีนี้เอาออกมาไม่ได้ไงซึ่งทางเจ้าของเนี่ยคุณนางทิพย์เนี่ย
เขาก็พยายามที่จะช่วยมันแต่ก็ช่วยไม่ได้สงสารเหลือเกิน
เพราะมันก็กินอะไรไม่ได้หลายวันแล้ว
ก็เลยต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่บอกให้มาช่วยกันจับหน่อย
แล้วก็ดึงขวดโหลออกมาได้จนสำเร็จ
ก็ด้วยความหิวแล้วเนอะเห็นขนมอยู่ในโหลก็ต้องมุดเข้าไปกินแหละ
แต่พอมันเข้ามันเข้าได้มันออกมันออกไม่ได้
ก็ต้องมาร้อนถึงคนต้องไปช่วยนะครับ